มาต่อที่เรื่องเฉาในวงการพระสงฆ์กันหน่อยคุณผู้ชมครับ
พระสงฆ์รูปหนึ่งไปมีความสัมพันธ์กับศรีกาในหมู่บ้านนะฮะ
สุดท้ายเรื่องร้อนไปถึงผู้ใหญ่บ้าน
ต้องไปตรวจสอบกำลังจะไปจับกลุ่มเลยสุดท้ายพระสงฆ์รูปนี้หนีไปได้ครับ
ทางด้านของนายวรคุณวัชระเวโรธนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าในพื้นที่บ้านโพพัฒนานะครับ

ก็เอาคลิปเอาภาพมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดู
ว่าเนี่ยนะเป็นพระลูกวัดในพื้นที่นะไปเสพเมถุนกับศรีกา
ก็มีทั้งแชทมีทั้งคลิปวิดีโอของพระรูปนี้นะครับ
พูดคุยกันเชิงชู้สาวขอให้ฝ่ายหญิงเนี่ย
หลายครั้งในสองปีที่ผ่านมาซึ่งพระรูปนี้
ชาวบ้านเนี่ยเขาเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ
วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านแล้วก็เจ้าอาวาสเนี่ยก็กลับไปทำงานในวัดกันเห็น
พระรูปนี้พาศรีกามาอยู่ในกุฏิสองต่อสองอะครับนะฮะ
แต่ตนเนี่ยกลับถูกหาว่าใส่ร้ายพระก็เลยนำหลักฐาน
ให้ชาวบ้านดูดูให้กระจ่างแล้วกันนะครับมีการ
เรียกพระรูปนั้นมาเรียกฝ่ายผู้หญิงมาพร้อมกับกรรมการ
มาคุยกันฝ่ายหญิงยอมรับแต่โดยดีเลยว่ามีอะไรกันกับพระ
รูปนี้จริงแล้วก็หลายครั้งแล้วด้วยแต่พระเองนั่นแหละเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมรับ
ได้เห็นหลักฐานก็คือเป็นคลิปต่างภาพต่างก็เลยยอมรับปากว่า
เดี๋ยวศึกแล้วกันไม่เป็นไรรับผิดชอบให้กับฝ่ายผู้หญิงนะฮะ
แต่ทางด้านของอบตและก็ชาวบ้านบางคนบอกว่า
อยากให้พระเนี่ยหลบไปตั้งหลักที่ชายนาฏก่อนดีไหมก็มีการขับรถไปส่งกัน
รับปากว่าเดี๋ยวจะมาศึกวันนี้สุดท้ายไม่ยอมมาครับ
จากนี้พระรูปนี้ยังแชทไลน์มาข่มขู่ว่าไม่ต้องโทรมาตามนะ
แต่ขอให้รอรับความหายนะกันได้เลย
เขาพูดแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมผมขออภัยนะ
มึงทำกูได้กูจะไม่ปล่อยพวกมึงเหมือนกัน
นี่มีการพิมพ์มาด้วยยืนยันมีหลักฐานเอาผิดอย่างเพียงพอนะครับ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็บอกไปฟังเสียงหน่อยนะครับ
วันนั้นผมไปเห็นกับตากับพร้อมด้วยชาวบ้าน หลายคนนะครับ
แล้วก็พร้อมเจ้าอาวาสที่วัดนะครับ
คราวนี้ทาง อบตนะครับก็ เข้าไปคุยกับเจ้าวาดนะครับ
คิดว่าผมใส่ร้ายตัวผมเองผมก็อยากให้ท่านมาศึกเพื่อจะได้ คลายปัญหานะครับ
ชาวบ้านก็ไม่ต้องว่าผมเป็นไปปักปั๊มพระนะฮะ
แล้วทางศรีกาเองก็จะไม่มี มณฑิน
แต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจะไปยื่นหนังสือกับสำนักพุทธให้เรียกพระรูปนี้มาสอบสวน
ถ้าผิดก็คงต้องว่าไปตามกระบวนการก็คือต้องลาศิกขาไปนะครับ